ของโรงงานมิงตี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าควบคุมได้

ถ้าไม่ปะทุอะไรเกิดขึ้นมาอีกนะครับ
แต่เหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุตีสามของเมื่อวานนี้

เรารวบรวมมาให้ติดตามกันอีกครั้งนะฮะ
เวลาสามนาฬิกาสิบนาทีคืนวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

ภายในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

และเกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
นาฬิกาเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงในพื้นที่เข้าระงับเหตุ
และเร่งอพยพชาวบ้านในรัศมี ห้า กิโลเมตรออกนอกพื้นที่
นาฬิกาห้าสิบนาทีเกิดเหตุระเบิดขึ้นระลอกสอง
ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
สามารถมองเห็นจากระยะไกล

เมื่อนายกรสิทธิราวพันธ์อายุสิบเก้าปี

และมีเพื่อนอาสาดับเพลิงได้รับบาดเจ็บอีกหลายนาย
ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

เพราะว่ายังมีเปลวเพลิงและกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจำนวนมาก

จัดการโรงงานเข้าพบพนักงานสอบสวน
อ้างว่าไม่ทราบสาเหตุของสารเคมีรั่วไหลในครั้งนี้

เสี่ยงได้รับอันตรายจากสารเคมีปนเปื้อน

ประเมินความเสียหายอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยล้านบาท

ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน คน
กระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที

ก่อนจะสามารถปิดวาวส่งสารเคมีสามจุด
จากถังสารเคมีขนาดใหญ่ทำให้ไฟสงบลง
ล่วงเข้าสู่วันใหม่หกกรกฎาคม
เกิดไฟประทุขึ้นอีกสองครั้งหลังปิดวาว
เจ้าหน้าที่พยายามฉีดโฟมดับเพลิง
เวลาสามนาฬิกาสิบนาทีครบยี่สิบสี่ชั่วโมง

เจ้าหน้าที่เรียกหัวหน้าคนงานอธิบายผังโรงงาน

พร้อมกับฉีดโฟมดับเพลิงเลี้ยงเอาไว้จนถึงรุ่งสาง

ในเวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที
พร้อมกับมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
ต้องฉีดโฟมดับเพลิงป้องกันไฟจะกลับมาลุกลามอีกระลอก
ที่กลุ่มควันสีดำจะหายไปในเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที
ดูเหมือนว่าตลอดทั้งวันจะสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที

ท่ามกลางความหวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายลงในที่สุด